ว่าวันนี้เราจะนำเสนอช่วงใหม่แกะกล่องของรายการ

ช่วงรู้แล้วบอกต่อค่ะ
วันนี้นะคะเราจะนำเสนอเรื่องราวของโรงเรียนที่มีชื่อแป
ลกเพราะช่วงนี้เราจะนำเสนอเรื่องที่มันแปลกแหวกแนว
แล้วแบบเฮ้ยแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
หมายถึงโรงเรียนสิชื่อโรงเรียนแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
ไม่ใช่คนแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้อยากจะให้คุณผู้ชมติดตามว่า

ถ้ารู้แล้วเนี่ยบอกต่อกันด้วยนะคะ
จะพาไปไปดูไปดูของดีๆจะพาไปไปดูไปดูของแปลกๆรู้แล้ว ดูแล้ว รู้แล้วบอก
เรื่องดีดีเด็ดเด็ด
รู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ไง
ของแบบนี้มันต้องรู้แล้วบอกต่อ

เรื่องนี้รู้แล้วเก็บไว้ไม่ได้จริงแหม
ก็ยังไม่อยากเฉลยว่าจะพาไปรู้เรื่องอะไร

ว่าตอนประถมเรียนจบจากโรงเรียนอะไรกันมาครับ

อยู่โรงเรียนบ้านห้องไผ่ชั้นป .สาม
ค่ะ ผมอยู่โรงเรียนกันทรวิชัยครับ
มชื่อโรงเรียนแต่ละท่านก็เพราะดีนะครับ

เพราะพอจะสู้กับโรงเรียนของน้องเหล่านี้ได้หรือไม่
เพราะเราจะพาไปที่ตำบลขามเรียง
อำเภอกันธรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม
เขาว่ากันว่าที่นี่มีโรงเรียนที่ชื่อแบบว่าแปล

โรงเรียนสามเหลี่ยมเปียกภาษาแบกโดนัท อะไรนะ
แหม เด็กอนุบาล

เดี๋ยวฟังจากเด็กโตหน่อยดีกว่าครับ
คราวนี้พูดช้าชัดเลยนะครับ
ว่าโรงเรียนพวกหนูชื่ออะไรครับ
โรงเรียนผาเปียง เขียบโนนสแวงดอนมันครับ
ชื่อว่าโรงเรียนขามเรียงเขียบโนนสแบงดอนมันนี่เอง
มันใช่เหรอเนี่ยมันมีด้วยเหรอชื่อแบบนี้เนี่ย
ว่าแต่ทำไมโรงเรียนนี้ชื่อทั้งยาวทั้งแปลกแบบนี้ล่ะครับ

ขอพบผู้อำนวยการโรงเรียน
ให้รู้ดำรู้แดงชี้แจงให้กระจ่างเลยว่าชื่อนี้มีที่มาจากไหนกัน
โรงเรียนขามเรียงเขียบโนนสแบงดอนมัน
ก็มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานพอสมควรนะครับ
ซึ่งก่อตั้งครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า
มีชื่อว่าโรงเรียนประชาบาลท่าขอนยาง
ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นโรงเรียนบ้านขามเรียง
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับผู้อำนวยการคนก่อนก็ได้มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา
ผู้ปกครองหลายๆหน่วยงานนะครับได้มาประชุมร่วมกัน
ก็เลยเปลี่ยนชื่อมาเป็นโรงเรียนขามเรียงเขียบโนนสแบงดอนมัน
ก็เนื่องจากว่าโรงเรียนเราเนี่ยมีหมู่บ้านในเขตบริการสี่หมู่บ้าน
คือบ้านขามเรียง บ้านเขียบ บ้านโนนสแบง และก็บ้านดอนมัน
เมื่อมีการประชุมกันแล้วที่ประชุมก็เห็นชอบให้เปลี่ยนชื่อ
โดยเอาชื่อหมู่บ้านทุกหมู่บ้านเข้ามามีส่วนร่วม
ได้มีความภาคภูมิใจในชื่อบ้านของตนเองที่เป็นชื่อของโรงเรียนด้วย
ซึ่งส่งผลให้เวลาจัดกิจกรรมด้านต่างก็ได้รับความร่วมมือ
จากผู้ปกครองจากชุมชนเป็นอย่างดี
ไปแข่งเรียงความค่ะแล้วก็มีคนสงสัยว่ามาจากโรงเรียนอะไรหนู
ก็เลยบอกว่ามาจากโรงเรียนขามเนียงเขียบโนสแบงดอนมันค่ะ
หนูไม่อายชื่อโรงเรียนตัวเองภูมิใจในโรงเรียนตัวเองค่ะ
ผมภูมิใจในชื่อโรงเรียนขามเรียงเขียบโนนสแบงดอนวันครับ
ชื่อที่แตกต่างกลับยิ่งทำให้คนในชุมชน
ทั้งครูนักเรียนชาวบ้านรักกันมากขึ้น
ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมี
พวกเขาไม่เคยคิดเปลี่ยนชื่อโรงเรียนด้วย

คือความรักของคนในหมู่บ้านทั้งสี่
รวมมาเป็นหนึ่งโรงเรียน
โรงเรียนแห่งนี้ถึงจะไม่ใหญ่โตแต่ก็อบอุ่นมาก
บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริง
ในความแปลกของชื่อโรงเรียนนั้น
มีความเก่งกาดซ่อนอยู่
แม้ว่าก่อนหน้านี้ในโลกโซเชียล

ถึงชื่อโรงเรียนไปต่างนานา
ว่าแปลกบ้างล่ะตลกบ้างล่ะ
เหมือนไม่ใช่ชื่อภาษาไทยบ้างละ

พอได้รู้ที่มาของชื่อโรงเรียนแล้ว
กลับทำให้รู้สึกถึงความสามัคคีของชาวบ้านทั้งสี่หมู่บ้าน
มากยิ่งขึ้นไปอีกด้วยนะ
โรงเรียนชื่อแปลกแต่อบอุ่น
ขามเรียงเขียบโนนสแบงดอนมัน

ของดีๆจะพาไปไปดูไปดูของแปลกแปลกรู้แล้ว รู้แล้ว รู้แล้วบอกต่อ โอ้โห
เดี๋ยวนะโรงเรียนคุณชนะนี่ธรรมดาไปเลยอะ

โรงเรียนวัดสิ้นศรัทธาธรรมของผม

เมื่อเจอกับโรงเรียนขามเรียงเขียบโนนสแบงดอนมัน

ดิฉันชอบมากตรงไหนรู้ไหม
อักษรย่อของเขาที่ปักหน้าอกเวลาเราไปโรงเรียน
เราต้องมีปักชื่อใช่ไหมโรงเรียนนะชื่อปักก็คือขอสม

ที่น่าสงสารอีกอย่างหนึ่งคืออนุบาลหนึ่ง

อ่า แต่ว่า

อย่างที่เห็นนะคุณผู้ชมว่าเป็นเรื่องแปลกมากคือเขาเป็นความร่วมมือกัน

ก็เลยนำชื่อของทั้งสี่หมู่บ้านมาตั้งเป็นชื่อโรงเรียน
เราก็จะได้เห็นความรักความสามัคคีของคนในชุมชนนั่นเอง